พูดถึงเรื่องของวันเด็กกิจกรรมที่เราควรจะต้องไปกันสำหรับคนกีฬา
ก็จะมีสองจุดใหญ่ก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็กรมพละศึกษา
ก็ถือเป็นสององค์กรหลักนะครับที่มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาวงการกีฬาของไทยนะครับ
แล้วก็ไม่ลืมครับที่จะร่วมจัดกิจกรรมวันเด็ก
เริ่มที่แรกนะครับของกรมพละศึกษาครับดรปัญญาหาลำยวงอธิบดีกรมพละศึกษา
ได้เปิดกิจกรรมนันทนาการงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
บริเวณลานอเนกประสงค์ด้านหน้าอาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็มีผู้ปกครองนำบุตรหลานมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
กิจกรรมที่กรมพลักษึกษานำมาวันนี้
ก็ถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความบันเทิงให้กับเด็ก

นะครับแล้วก็ยังเปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นเกมตอบคำถามชิงของรางวัลด้วย

นำอาหารและเครื่องดื่มรวมทั้งของเล่นมาแจกจ่ายให้กับเด็กทุกคน
สร้างรอยยิ้มได้เป็นอย่างมากนะครับ

รวมถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ
เพื่อสร้างวินัยและปลูกฝังให้เด็กร่วมกัน

ถ้ามีวินัยเนี่ยมันก็สามารถไปถึงความฝันได้นะครับ
อีกหนึ่งจุดก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ก็จัดกันที่ลานด้านหน้า
มีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
รวมถึงนายอภิชาติจิรพันธ์
ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ

รวมถึงน้องวิวนะครับ
กุลวุฒิวิทธิสานี่ก็เป็นนักแบตมินตันเยาวชน
น้องอุ้มนัทธนันนี่ก็ต้องเรียกน้องตลอดนะแต่จริงตอนนี้ไม่น้องแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานนักว่ายน้ำสาวเหมือนกัน
กิจกรรมของที่การกีฬาก็จะมีการแข่งขันกีฬาหกชนิด
แล้วก็มีการเสริมสมรรถภาพทางกายด้วยนะครับ
เป็นการเสริมทักษะกิจกรรมที่สร้างขึ้นมาแล้วก็มีส่วนสนุก

นี่ก็เป็นภาพรวมของการจัดงานวันเด็กในส่วนของสมาคมกีฬาต่าง
หรือว่าตัวแทนองค์กรกีฬาที่ทำกันทุกปีอยู่แล้วครับ